ที่จังหวัดตราดเกิดเหตุผู้ชายอายุสี่สิบสองปีครับ

คือเขาขับรถกระบะพุ่งชนไอ้กลวยจราจรนะฮะ
ชนไปทั้งสิ้นเก็บพินไปทั้งหมด
สิบสองอันโอ้โหนะครับนี่แหละล้มเกลื่อนถนนเจ้าทัว

ผมหลับในครับคุณตำรวจนะฮะ
ตำรวจภูทรเมืองตราดนะครับเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
รถกระบะเสียหลักพุ่งชนกลวยจราจรนี่แหละครับเนี่ยฮะ
อันเหลือแต่ฐานนะครับ
เหตุเกิดที่สามแยกไฟแดงคลองใหญ่ตะบนวังกระแจอำเภอเมืองตราดนะครับ
กลวยจราจรเจ็ดสิบสองอัน
ถูกชนกระจายเกลื่อนถนนแบบนี้เลย
นี่คือเจ้าหน้าที่เขาผมว่าเขาน่าจะเก็บมารวบรวมไว้ริมริมแล้วนะฮะ
ในที่เกิดเหตุพบรถกระบะทะเบียนผอพึ่งชชิงแปดสองเจ็ดแปดชนบุรีครับ
เสียหลักขึ้นไปอยู่บนเกาะกลางถนนในสภาพยางแตกสองล้อเลย

ทราบชื่อคนขับคือนายธนวัฒน์วัฒนาจัญญานนท์อายุสี่สิบสองปีเขาบาดเจ็บเล็กน้อย
ธนวัฒน์เล่าแบบนี้บอกว่าเขาขับรถคันนี้มาหาลูกที่ตัวเมืองตราดครับ
แล้วก็ขับรถกลับบ้านที่ชนบุรี
พอมาถึงที่เกิดเหตุฮะหลับในครับ
หลับในปั๊บรถเสียหลักไปพุ่งชนกลวย

กลับบ้านหรือว่าไงบ้านบ้านอยู่ไหนเอ่ย

เรื่องต้นนะครับตำรวจก็เชิญ

มาทำไมล่ะเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวง

มาดูว่าเสียหายไปยังไงเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานนะครับ